ทานขนมของหวานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
พาคุณผู้ชมไปที่ที่รอคอยกันเลยดีกว่า

ไปทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชค
พร้อมกับไป ล้วงไข่ในหายกันค่ะ

ให้ดูบรรยากาศกันเลยนะคะว่าคนเยอะมากจริง
นี่ที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
วันนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมขาวที่วัดเนี่ยหนาแน่นแล้วก็คึกคักไปด้วยสาธุชนจำนวนมาก
ที่พากันมาร่วมพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชคเปิดโชครับทรัพย์กันมากมายแบบนี้
โดยผู้ที่มาร่วมพิธีเนี่ยเขาจะนำซองของไหว้ต่างอย่างเช่นกล้วยเอ่ยที่เราเห็นกล้วยน้ำว้า

ถูกต้องแล้วนะคะหรือว่าฟักทองก็มีเหมือนกันมาใช้ในการประกอบพิธีนั่นเอง
ผู้ที่เข้าร่วมพิธีเขาจะนำกล้วยหนึ่งหวีมาใส่ในจานหรือพา
แล้วก็ยกขึ้นเหมือนเขาเรียกยกขึ้นเทินหัวไว้ค่ะ
แล้วก็อธิษฐานเป็นการเรียกโชคเรียกลาบเรียกทรัพย์ต่าง
บางคนเขาเอาเงินในกระเป๋าใส่ลงไปด้วย
อย่างที่เราเคยเห็นบางคนยกกระเป๋าสตางค์มาวางเลย
หรือว่าอย่างที่บอกบางคนเอาลอตเตอรี่ใส่ก็มี
ถ้าซื้อส่วนตัวนี่ก็ใส่แบบนี้สองใบเป็นชุด
บางคนอย่างที่เห็นไปเป็นแผงลอตเตอรี่

นี่เป็นปึกก็มากี่ใบก็ได้ตามความเชื่อของแต่ละบุคคลก็ว่ากันไปนะคะ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชค
พระอาจารย์แป๊ะท่านก็จะทำการปะพรมน้ำมนต์
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีแบบที่เห็นอยู่นี่นะคะ
รับน้ำมนต์เรียบร้อยแล้วได้พรเรียกโชค

นี่ไปล้วงคลำรูปควาน

เฮ้ยพูดดีนะล้วงอะไร

คุณเห็นหายไหมหายทองคำอะ
ล้วงไข่ในหายทองคำ
ถูกต้องแล้วค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของวัดนี้เลย
มันคือคล้ายกับการเสี่ยงเซียมซีคุณชนะ
คือล้วงไปแล้วไข่ที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ยปุ๊บได้เลขอะไร

อันนี้ก็คืออาจจะมีความหมงความหมายบอก

แต่บางคนเขาก็ล้วงแบบนี้เสร็จปั๊บหยิบขึ้นมา

เออเลขนี้นะจำไว้ก่อนจำไว้

บางคนล้วงสักสองสามครั้งได้สองตัวบ้างสามตัวบ้าง

แล้วแต่อันนี้บางคนก็เอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันบ้าง
อย่างบางทีเราซื้อเราเสี่ยงเซียมซี
เราซื้อเลขเซ็มซีดีกว่าเผื่อจะโชคดี
เอาล่ะคุณผู้ชมแต่ก็ที่แน่เลย
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ดิฉันก็แอบไปถามหนึ่งในผู้ที่เขาไปล้วงไข่อยู่เนี่ยนะ
ก็ถามมาว่าล้วงไข่ในหายเนี่ยสามครั้งคุณได้อะไรมาบ้าง
เขาบอกว่าคุณได้ตัวเลขสิตั้งสามตัวเลข

ครั้งเหรอคะ อ๋อมันตัวเลขมันเยอะ อ๋อถ้า สามกำลัง ดีเหรอ เดี๋ยว มันเรียงยากไง มันจะ กลับกันหกหลักพูด มั่วโอ้โหถ้าไม่ถามก็ไม่พูดแล้วนะนี่ จะได้ ครบเลย แล้วเขาบอก ไหม ว่าได้เลขอะไร เขาบอกมาว่าเขาล้วงได้ทั้งเลข
เลขหกเลขเก้าเยอะแยะไปหมดเลย

โอกาสที่มันจะโชคดีนี่มันก็จะน้อยลง

ง่ายอันเดียวก่อน

คือล้วงฟองนึงเนี่ยมันก็จะได้เลขหนึ่งหลักใช่ไหม

เทคนิคของการล้วงไข่ในหายเนี่ยนะมีไหมมีไหม
ผมบอก ต้องให้คุณชนะผู้เชี่ยวชาญ
บอกอย่างหนึ่งนะเวลาล้วงลงไปคนมันก่อนแล้วหยิบขึ้นมาดี
อย่าไปขยำมัน อย่าไปขยำมันอ่อนแอแล้วมันบอบบาง
อันนี้คือไข่ ไข่ปลอม ไข่ในนั้นนั่นแหละแล้วมันบุบไงมันเป็นลูกปิงปอง
ค่อยค่อยล้วงอย่างมีสมาธิ มันเป็นลูกปิงปองคุณหยิบไข่ขึ้นมาแล้วคุณไปบีบมัน
มันจะเจ็บมือถ้าเราบีบ

ไม่เอาอย่าไปบีบ หน้าเขียวหมดคือ บีบแรงไง บีบแรง หน้าเขียว สมบัติสาธารณะของวัดอย่าไปดูแล ใครแล้วมา บีบ ไข่ เนี่ย เกรงเกรง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันดีนะจ๊ะ